สอบเข้มสองบัญชีม้าตุ๋นลวงเด็กจุดจบชีวิต

นะฮะนี่แหละครับตำรวจสอทจะออกหมายแดงนะ

ก็ไอ้คนบงการมันอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน

เดี๋ยวจะประสานตำรวจสากลด้วยนะครับ
ความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจนำหมายสารนะครับ
ไปจับกลุ่มนางสาวนัทธนิชาอายุสามสิบเก้าปี

แล้วก็มีผู้ชายอายุสิบเก้าคนนี้เป็นบัญชีม้าแถวสี่

อันนี้คือขยายผลจากตอนแรกจับดอกแก้วไปก่อน

แล้วก็นำตัวมาสอบสวนเมื่อช่วงค่ำสิบเก้าสิงหาคม
ขออภัยสิบเก้าตุลาคมครับ
เมื่อวานนี้ครับชุดสืบสวนกองบังคับการห้าตำรวจสอท.
เอาของกลางมามีอะไรบ้างที่แบร์อยู่เนี่ย

มาตรวจสอบแล้วก็จะหาหลักฐานเส้นทางการเงินนะครับ

แล้วก็ผู้เสียหายรายอื่นที่แจ้งความเอาไว้

ครับผลการสอบสวนทั้งสามคนให้การคล้ายกันก็คือ
คนที่เป็นบัญชีม้าแถวสามแถวสี่เนี่ย
อ้างว่านะครับคุณผู้ชมฟังไว้นะ
ใครที่มาชวนแบบนี้อย่าได้อย่าได้ไปเกี่ยวข้อง
อย่าไปหวังกับเงินเล็กน้อยนะ
คืออ้างว่าถูกจ้างให้เปิดบัญชี

หรือหลักพันบาทเดี๋ยวนี้มันจ้างแพงแล้ว

ส่วนนางสาวนัทธนิชาคนกดเงินอ้างว่า
มีในทุนชาวเมียนมาจ้างผ่านเฟซบุ๊ก
บอกให้เอาโทรศัพท์มือถือไปติดตั้งแอปสิ

แต่จะไม่ได้ใช้ตังค์ไงจะติดคุก
นางสาวนัทธนิชาทำมาแล้วเดือนหนึ่ง

กดตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนบาท
ล่าสุดกดวันที่สิบห้าตุลาคม
ผลตำรวจตรีชลินโกพัตตา

อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยบอกว่า

คือมันเน้นการหลอกขายสินค้าออนไลน์

คุณมีคดีคุณทัชธรคุณมีคดี
คุณโอนเงินมาให้ผมตรวจสอบก่อนสิ

หรือบางทีก็คุณมีพัสดุตกค้าง
คุณต้องจ่ายเงินมาให้โอนเงินไปอะไรแบบนี้

แต่ลักษณะนี้คืออาศัยกับ
นะไอ้คนก็อยากได้ของ แล้วก็เอาโปรโมชั่นไปหลอกอ๋อ
นี่แหละครับเป้าหมายเดียวกันจะหลอกเอาเงินน่ะนะ
ผ่านบัญชีม้านะครับไอ้คนบงการนี้อยู่ประเทศเพื่อนบ้านคุณผู้ชม
แบ่งงานเป็นสองส่วนนะครับเนี่ยส่วนแรกคือในหน้านะครับที่ชวนวัยรุ่น
อายุสิบห้าถึงสิบแปดปีเนี่ยอยากมีตังค์ป่ะล่ะน้อง
มีตังค์ไปเอาไปกินขนมไปเอาเอาบัตรประชาชนมาสามพันไป
เนี่ยอย่าไปทำนะนะครับมาเปิดบัญชีม้า
ส่วนใหญ่นะครับเป็นคนโพสต์หางานทางโซเชียลมีเดียด้วย
อีกส่วนก็คือผู้ดูแลเพจเฟซบุ๊ก
เป็นคนไทยนะครับติดชายแดนพื้นที่อยู่ติดชายแดนนะครับ
ติดชายแดนมันข้ามไปข้ามมาได้คุณผู้ชม

สำหรับในหน้าหาคนเปิดบัญชีม้าคือนายสมบัติอายุสิบ

เออนี่ครับอายุสิบแปดโดนจับแล้ว
สองคนไทยเหรอไม่ใช่คนเมียนมาอยู่ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กอ๋อ
ตำรวจสอทนะครับจะยื่นสารขออนุมัติหมายแดง
และจะประสานตำรวจสากลเข้าจับครับ
เดี๋ยวเราต้องออกหมายจับครับออกหมายจับแล้วก็เป็นหมายแดง
เป็นหมายแดงแล้วก็ใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศ
เดี๋ยวเราก็ต้องพยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ไปถึงไปถึงคนที่รับรับเงิน จากการสอบปากคำเนี่ยนะครับ
แต่ต้องต้องต้องใช้เวลาในการสอบสวนปากคำ
ในการที่จะดำเนินการในการสอบสวนพอสมควรนะครับ
แต่คิดว่าก็จะต้องไปให้ถึงถึงต้นต้นทางให้ได้มากที่สุด
จนถึงขณะนี้ตำรวจจับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องแล้วสี่คนนะครับ
แก่ดอกแก้วใช่ไหมบัญชีม้าที่รับโอนเงิน
ผู้หญิงอายุ สิบแปด บัญชีม้าแถว สาม ผู้ชายอายุ สิบเก้า บัญชีม้าแถว สี่
รับโอนเงินสี่หมื่นนางสาวนัทธนิชาอายุสามสิบเก้าปี
คนนี้คนกดเงินส่งในทุนเหลือเพียงสิริพร สิริพรอายุ
เป็นคนนครนะนครศรีธรรมราชนะบัญชีม้าแถวสอง
ซึ่งรับโอนเงินจากดอกแก้วเนี่ยอยู่ระหว่างหลบหนี
อย่าหนีเลยน้องมอบตัวเถอะนะน้องถูกจับได้แน่นอน
พี่บอกเลยนะครับรีบมอบตัวซะ
เนี่ยแล้วฟังพี่เบิร์ตเล่าก็จะได้เห็นว่าเวลาคนที่บงการเนี่ย
เขาจะหาคนมาทำหรือว่าไปหลอกแทนเขา
อย่างเช่นให้เปิดบัญชีม้าไม่ต้องใช้บัญชีตัวเอง
ให้ไปกดเงินให้ไม่ต้องใช้มือตัวเองไปกด
ใครติดคุกอะแต่พวกนี้แหละติดคุก พวกนี้แหละ
ฉะนั้นใครมาจ้างแบบนี้อย่าชนะคุณผู้ชม